ครับผมกันอะเมื่อคืนไปเซอร์ไพรส์ยังไงคะ ปวดเกือบหัวมาแล้ว ครับผม เออไปเซอร์ไพรส์ยังไงอะ

เราก็ไปแล้วก็เขาก็รอถ่ายคลิปอยู่ อ่า

เราเพิ่งเล็กเพิ่งกลับเล็กกับเต้ยเพิ่งกลับจากญี่ปุ่นเมื่อวานแล้วก็ คือ

คือถ้าไม่มาคือเป็นเรื่องใช่ไหม เป็นเรื่องไหมไม่

ๆอะไรอย่างเงี้ย ก็เรียกว่าแบบว่ารู้ใจ รู้ใจกันว่าต้องมาแน่ กัน

เอาเวลาไหนไปเตรียมคงเตรียมเค้กเตรียมของ เออ

แล้วก็สั่งนู่นสั่งนี่เอาไว้
แล้วกลับมาก็ไปจัดการ
แอบมีพิรุธให้เขารู้บ้างไหมคะว่า เขาไม่รู้

เขาบอกว่าตอนตอนแยกกันที่สนาม

เอออันนี้จริงๆนอกจากเค้กเราไป เซอร์ไพรส์ว่ามีของขวัญอะไรอย่างอื่นไหมคะเล็ก ซื้ออะไรไป ให้ ปลา อืม รู้ทันก็ รู้ก็มีครับผม ก็ซื้อ ซื้อป่าให้เขาครับ รูปป่า เป็น รูป เป็น รูปแบบเป็นรูปที่ทำไมอะ ทำไมทำไม
ศิลปินวาดครับผม เขาชอบป่าเขาชอบ ใครคะ

ชอบ จำไม่ได้ ศิลปินชื่ออะไรฮะที่เราซื้อให้เป็น อ้าว ไทย เป็นไทยหรือ ต่างชา
เพื่อนอะเพื่อนเป็นเจ้าของแกลเลอรี่

มันแบบไม่ใช่ของฟุ่มเฟือยแล้ว ก็เป็นของที่มัน มี คุณค่าอ่าฮะอืม
อะไรเงี้ย ไทย ศิลปินไทยหรือต่างประเทศ
ไทย ไทยไทยอันนี้ ประมูลป่ะคะประมูลหรือว่าซื้อมาเลย ซื้อซื้อผมไม่ได้ไม่ไม่

ไม่ได้แพงขนาดนั้นแต่ว่าเราแค่รู้ว่าเขาชอบ
แล้วก็เขากำลังจะเข้าบ้านใหม่เราก็เลยอยากให้ของขวัญอะไรที่
ที่มันไปใช้ได้จริงแล้วก็เป็นอะไรที่มีคุณค่า

Reaction เขาตอนที่เราเอาไปให้เนี่ยเขาเป็นไงบ้าง อย่างนี้เหรอ โอ้โห โอ้โห แล้วมันใหญ่มัน ใหญ่รูป โอ้เพราะ มันใหญ่หรือว่ามันสวย
มันใหญ่แล้วก็เออนั่นแหละครับ โอ้ย

โอ้เมตรเลยเหรอ
ใครถาม ก็เมตรเมตรกว่าครับมันมันยาวรูปมันยาวแล้วก็ เป็นรูปป่าพอมันเออไม่รู้ตอบอะไร แปะถาม

แล้วญี่ปุ่นเป็นยังไงคะ ทริปญี่ปุ่นเป็นไงบ้างคะ?
ถ้าลืมถามว่าเสร็จเนี่ยไปไหนต่อ

ย จัดเป็นปาร์ตี้หรือว่าอะไรคะหรือว่าดินเนอร์สองคน

เมื่อย เมื่อย ก็มัน

ก็ไม่ได้มีอะไรแล้วคือมันก็เขาก็ก็โตแล้วครับก็สามสิบแล้วก็มันก็ไม่ใช่อะไรที่มันต้องแบบขนาดนั้นแต่ว่า
แล้วก็เป็นอะไรเรียกว่าเป็นวันที่เรา เราใส่ใจกันและกันตรงนี้มากกว่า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
ไม่มีนะฮะก็ทุกคน ก็ตามเวลา เออ
เหมือน ไปทริปนี้ทุก คนเนี่ย ทำไมอะทำไมถึงถามต้องถามว่าใครตื่นสาย เจมส์จีบอกว่า

ก็ไปเล่นสกีตื่นมาก็ไปเล่นสโนว์บอร์ด ก็คือ

น้ำแล้วมันเปลี่ยนโลกเปิดโลกใหม่

คือมันมันไปอยู่บนนั้นมันอยู่บนภูเขาอยู่บนหิมะอยู่

เป็นเป็นอีกเป็นอีกเป็นอีก
วิตี้หนึ่งที่สนุกดี หนาวแต่อบอุ่นครับผมเพราะว่า หนาวแต่อบอุ่นใช่ไหมคะ
เวลาต้องมันต้องเดินขึ้นเขามันก็เหนื่อย อ่า

ถามอะไรก็ไม่รู้ เออ คนต่อไป เออก็ถามอะไรเรื่อยเปื่อยอยู่เนี่ย เอ้า

ยัง เห็นคลิปนี้ก็โอมก็ไปด้วย แต่ว่าไม่ค่อยได้มีลงมีรูปด้วยกันอะไรอย่างนี้ ครับผม จ
จริงตัวผมเองก็ไม่ได้มีรูปกับทุกคนนะคือ

ด้วยความที่พอเราอยู่บนเอ่ออยู่บนภูเขาอะ
มันหนาวมากเราเอามือออกมาถ่ายรูปยากมาก
อาจจะไม่ได้เห็นคลิปเหมือนรูปเหมือนคลิปครั้งก่อน ใช่ครับ
ที่แล้วเขาวที่เรารู้สึกจะมีเวลาว่างมีเข้าเมืองอยู่ด้วย

แต่จะมีรูปรวมออกมาตอนหลังไหมคะแบบครบ ทุกคนสามคู่ สี่ คู่ ใส่ชุด เป็น อืม แต่ก็ ไม่สามารถระบุ ตัวตนได้เพราะทุกคนใส่หน้ากากหมด ใช่ คือเต้ยลงรูปเต้